คุณผู้ชมคะดูเรื่องของลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทที่กาญจนบุรีกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้เนี่ยทางฝากฝั่งครูปรีชาแล้วก็หมวดจรูนเนี่ย
ไปที่ศาลค่ะศาลจังหวัดกาญจนบุรี
จริงคดีที่คดีนี้ไม่เกี่ยวข้องกับหมวดจรูนโดยตรงนะคะ
เพราะว่าเป็นคดีที่ทางด้านครูปรีชายื่นคำร้องให้ตรวจสอบ
ทนายสิทธาหน่อยรวมถึงนายอัจฉริยะเรื่องของการละเมิดอำนาจศาล
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
โดยครูปรีชาเดินทางไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็มีนายสุชพงศ์บุญเสริม ซึ่งเป็นทนายความของเจ๊บ้าบินเนี่ย
ไปด้วย ทีนี้คุณผู้ชมอ้าวแล้วทนายครูปรีชาไปไหนล่ะทนายสุพัฒน์ทนายในคดีแพ่งเนี่ยติดภารกิจก็เลยไม่ได้มากับครูปรีชาด้วยนะคะ โดยทนายนายสุชพงศ์ก็บอกบอกว่าในคดีที่ศาลนัดเมื่อวานนี้เนี่ย
เป็นเรื่องย่อยของคดีแพ่งที่พิสูจน์กรรมสิทธิ์สลัก

เพราะว่าจะต้องรอทางสารอาญาตัดสินก่อน

โจทย์คือทางครูปรีชาเนี่ยนะคะ
ร้องขอว่ามีคนนำข้อมูลในสำนวนไปเผยแพร่
ก็น่าจะเป็นการละเมิดอำนาจศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ก็เลยมีการนัดเพื่อที่จะสอบถามข้อเท็จจริงในเรื่องนี้
โดยเรื่องย่อยนี้ค่ะแบ่งเป็นการฟ้องสองคน
นั่นก็คือนายสิทธากับนายอัจฉริยะ
เอาเรื่องของนายสิทธาหรือว่าทนายตั้มก่อนนะคะ
ฐานก็คือนำข้อมูลไปเผยแพร่ในเฟซบุ๊ก
กรณีที่เป็นรูปคุณผู้ชมยังจำได้ใช่ไหม

ส่วนกรณีของนายอัจฉริยะเนี่ย
ที่ออกมาตอนนั้น๓คลิปถูกไหม
อาทิตย์แรกออกมาก่อนคลิปนึงแล้วก็เป็นสองคลิปอาทิตย์ต่อมา
ซึ่งทนายจำเลยก็คือทนายสิทธาเนี่ยนะคะขอเลื่อน

สารก็อนุญาตให้เลื่อนไปเป็นวันที่ สี่ มิถุนายน เก้าโมง
ส่วนนายอัจฉริยะเนี่ยก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกัน
ศาลได้นัดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ฟังเสียงทนายสุชพงษ์หน่อยค่ะ
หลักฐานไม่มีเพราะว่าหลักฐานมันอยู่ในสำนวนอยู่แล้ว
อ๋อให้ดูจากอุณหภูมิ ใช่ครับ
ตรงนี้คือเป็นอะไรครับเป็นคลิปเสียงหรือว่าภาพหรืออะไรครับ

แต่เพียงแต่ว่ามีการเอาไปเปิดเผยส่วนไหนยังไงที่เกี่ยวข้องหรือไม่เนี่ย
ก็จะต้องมาเทียบเคียงในวันที่ที่ศาลจะกำหนด
ซึ่งซึ่งต้องรอดูให้ศาลท่านพิจารณาขออนุญาตสงวนไว้ก่อนนะครับ
ก็ตามที่เขามีการเผยแพร่นะครับเพราะว่าจริงๆทางทางฝ่าย ฝ่ายคุณปรีชาเนี่ยเขาไม่ได้เผยแพร่ นะฮะ
ทางฝ่ายอื่นเผยแพร่ก็เป็นไปตามที่เผยแพร่อย่างที่เป็นข่าวที่รู้ๆกันเขาเอาอะไรเผยแพร่บ้างนะครับ
แต่ผมอยากฝากสังคมว่าคดีถ้ามาถึงที่ศาลแล้วเนี่ย
ข้อที่จริงให้รอฟังรอให้สารตัดสิน
ไม่ควรไปตั้งศาลพิเศษอะไรเพื่อให้สังคมมันเกิดความรู้สึกแตกแยกกัน
นี่ค่ะพอทนายสุชพงศ์ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของเราอยู่ใช่ไหม
จังหวะนั้นเลยคุณผู้ชม ครูปรีชาเนี่ยก็ออกมาครับ
เสร็จแล้วก็เห็นแล้วแหละว่าผู้สื่อข่าวกำลังสัมภาษณ์ทนายสุชพงศ์อยู่
หลังจากนั้นครูปีชาก็เดินขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปเลยค่ะ

ใช่คือผู้สื่อข่าวหันไปอีกทีนึงก็ตามไม่ทันแล้ว
กล้องก็แพนไปเห็นครูปีชาเดินแบบนั้นเนี่ยนะคะ
เสร็จแล้วผู้สื่อข่าวก็เลยโทรศัพท์ขอสัมภาษณ์ครู
ครูก็ปฏิเสธบอกว่าไม่มีอะไรให้ไปสอบถามจากทนายความ
แล้วครูก็ไม่พูดอะไรหลังจากนั้นตัดสายไปเลยค่ะ
ส่วนทางด้านร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล ก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของเรา
ซึ่งหมวดจรูนก็มั่นใจที่จะขึ้นศาลอีกครั้งหนึ่ง

หมวดจรูนบอกนะคะบอกว่าไม่ได้กังวลอะไร
เพราะว่ายังไงความจริงก็คือความจริงอยู่แล้ว
ส่วนกรณีที่ก่อนหน้านี้นายอาชริยะบอกว่า
ทนายความของครูปรีชามีการขอให้สารออกหมายเรียก
ทั้งภรรยาแล้วก็ลูกสาวของหมวดจรูนมาเป็นพยานให้
เรื่องนี้ทั้งหมวดแล้วก็ภรรยาบอกนะบอกได้ยินข่าวมาเหมือนกัน
แต่ก็ยืนยันว่าไม่มีหมายเรียกให้ภรรยาแล้วก็ลูกสาวไปเป็นพยาน
ถ้ามีจริงเนี่ยโอ๊ยมันเละเทะกันไปใหญ่แล้ว
จะไปเป็นพยานให้ฝ่ายนั้นได้ยังไงเนาะ ใช่
พยานให้ครูปีชายังไงวะเมียเราลูกเราเนี่ย
ถูกต้องแล้วก็ถามอีกฝ่ายหนึ่งด้วยบอกว่าจะทำลายครอบครัวผมไปอีกสักเท่าไหร่
ส่วนเรื่องของคลิปเสียงต่างๆค่ะที่นายอัจฉริยะปล่อยออกมาเนี่ย
จรูนก็บอกนะบอกว่าฟังก่อนหน้านี้แล้ว
จากที่ทนายสิทธาไปขอคัดลอกจากศาล
แต่ก็ไม่ได้ยืนยันนะว่ามันเป็นคลิปเสียงเดียวกันหรือเปล่า
บอกแค่ว่าเนื้อหามันคล้ายกันมันใกล้เคียงกัน
จากที่เคยฟังจากทนายสิทธานะคะ ฟังเสียงหมวดจรูญค่ะ ก็ผมฟังมาก่อนแล้วนะผมมีผมผมก็มีอยู่แล้ว ผมก็ได้ได้ยินมาก่อนแล้ว จากจากที่ที่ ทนายขอไป
นี่แหละผมก็ได้ฟังจากทนายเนี่ยนะ คือคลิปที่ปล่อยไปก็อยู่ใน สี่พันห้าร้อย คลิปนั่นเหมือนกันใช่ไหมว่ามีเยอะ อืมไม่อันนี้อันนี้ไม่ อันนี้ มันก็มี ส่วน ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ส่วนตรงคลิปที่ปล่อยออกมาเนี่ย ไม่ไม่ ไม่รู้ว่ามาจากไหนหรอกนะแต่ว่า มันก็ใกล้เคียงกับที่ที่ที่ผมมีอยู่ที่ที่ทนายมีอยู่ เราไม่รู้ว่ามาจาก ไหน อ๋อคือเราอาจจะฟังเป็นฉบับเต็ม อ่าเราก็ ไม่รู้นะ เอออ่า อ่าอ่าอ่า ใช่ ตัวไอ้คลิปตรงนั้นนะ คลิปตรงนั้นก็คงไม่รู้เหมือนกัน ว่ามาจากไหนนะ
ผมว่าผมไม่ต้องไปเตรียมตัวอะไรแล้วครับ
ความจริงก็คือความจริงนะเอาความจริงมาสู้กัน
ผมว่ามันจะเละเทะกันไปใหญ่นะ ผมว่า
ไม่มีไม่มีไม่มี ผมก็ได้ได้ข่าวมาแค่นั้น

แต่ถ้ามันเป็นความจริงนะผมว่ามันจะ มันจะเละเทะกันไปใหญ่นะผมว่านะ
จะทำลายครอบครัวผมมาก ไปกว่านี้อีกสักเท่าไหร่
อย่างนี้ดีกว่าฝากถาม นะ
ทำไมถึงจะต้องมาทำลายครอบครัวผมเยอะแยะขนาดนี้

นี่แหละหมวดจรูนก็ให้สัมภาษณ์
ทีนี้คนที่อยู่ข้างหมวดจรูนใส่สูตรผูกไทยเนี่ยนะคะ
คือนายธนทัศน์จันมิ่ง
เป็นคนรับมอบฉันทะจากทนายตั้ม
ก็ระบุกับทีมข่าวบอกกับทีมข่าวค่ะ
บอกว่าทนายตั้มไม่ได้ไปไต่สวนคดีละเมิดอำนาจศาลที่ไม่ได้มาวันนี้

ติดภารกิจอยู่ที่ยูเครน
แล้วสารก็อนุญาตให้เลื่อนไปเป็นวันที่ สี่ มิถุนายน
คุณผู้ชมยังจำได้ไหมสี่มิถุนายน

ครูปรีชายื่นฟ้องหมวดจรูน

คดียักยอกทรัพย์ ค่ะ ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าที่ครูปรีชายื่นฟ้องในครั้งนี้เพราะอะไร
นายธนทัศน์ก็บอกนะคะบอกว่าเป็นเรื่องที่
ทนายตั้มมีการโพสต์รูปไฟล์คลิปเสียงที่ไปขอคัดลอกมาจากศาล
ได้มาจากปอทจำนวน สี่พันห้าร้อย คลิป ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่อว่า
มีการคัดเลือกคลิปเสียงหรือยังที่จะใช้ประกอบสำนวนเนี่ยได้กี่คลิปแล้ว
รวมถึงซีดีคลิปเสียงที่หายไปอะก่อนหน้านี้มีข่าวไงว่า
หายไปแผ่นหนึ่งจากห้าแผ่นได้คืนหรือยัง
นายธนทัศน์ก็บอกว่าเรื่องแผ่นซีดีเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่าคืบหน้ายังไง
แต่เรื่องคลิปจาก สี่พันห้าร้อย คลิปเนี่ยตอนนี้คัดเลือกแล้ว
เหลือเจ็ดร้อยกว่าคลิปที่จะยื่นเป็นหลักฐานประกอบ
ในวันที่ สี่ มิถุนายนนี้
ฟังทางด้านครูปรีชาหมวดจรูนไปแล้วคุณผู้ชม
มาทางฝั่งบรรดาเจ๊สามสหายเพื่อนสนิท
มาดูเจ๊เกียวกันก่อนค่ะเจ๊เกียวนางปนัญชยาสุขภูลแม่ค้าสลากเนี่ย
ที่เป็นพยานในคดีหวย สามสิบ ล้าน ไม่ว่าจะเป็นเจ๊เกียว เจ๊บ้าบิน เจ๊พัด
เจ๊เนี่ยยืนยันกับเราค่ะบอกว่าก่อนหน้านี้
แม้ว่านายอัจฉริยะจะพูดไลฟ์ว่ามีพยานคดีหวย สามสิบ ล้านสองคน
ที่รับสารภาพแล้วแต่ทั้งสามเจ๊บอกว่า
ไม่ใช่สองในสามคนที่ยืนอยู่แน่นอน
แล้ววันที่ สี่ มิถุนายนเนี่ยถ้าเกิดมีหมายเรียกจากศาล
เจ๊ก็บอกนะบอกว่าจะไปแล้วก็เชื่อว่ายังมีพยานอีกเยอะเลย
ฟังเจ๊เกียวสัมภาษณ์เราหน่อยค่ะ
คุณอาชียะเนี่ยจะไลฟ์หรือจะโชว์อะไรก็แล้วแต่นะคะ
โชว์มาได้เลยค่ะแต่พวกเจ๊สามคนยืนยัน
จะไม่มีใครถอนตัวแล้วพยานตัวจริงจะเพิ่มเต็มเต็มทุกช็อตเลยค่ะ
จะไม่มีการถอยค่ะเพราะเป็นเรื่องจริงนะคะ
อันนี้วันที่สี่นี้เจ๊เกียวยังไม่ทราบ
ต้องขึ้นอยู่ว่าสารท่านนัดหรือไม่
ถ้าท่านนัดพวกเจ๊ไปพร้อมทุกคนค่ะ
พยานในเหตุการณ์จริงพร้อมทุกคนค่ะ
ไม่มีใครถอยอันนั้นเป็นข้าวลวงแล้ว
มั่วเจ๊เกียวขออนุญาตเลยนะไม่เคยกลัวแล้ว
ไม่มีใครถอนตัวค่ะพวกเราสู้ค่ะ
นี่ยังยกนิ้วเยี่ยม แล้วก็ยังยืนยันว่าสู้เหมือนเดิมนะคะ ครับ